ไปที่สงขราคุณผู้ชมครับมีผู้หญิงผู้ชายคู่หนึ่งผู้หญิงอายุสิบแปดปี
ขออภัยผู้ชายอายุสิบแปดปีผู้หญิงอายุยี่สิบปีคบกันมาแล้วประมาณหนึ่งปี
ฝ่ายหญิงเพิ่งบอกเลิกฝ่ายชายไปประมาณหนึ่งเดือน
ค่ะนะล่าสุดฝ่ายชายตามไปง้อขอคืนดีที่ร้านสะดวกซื้อที่ฝ่ายหญิงทำงานอยู่
ผู้หญิงไม่ยอมคืนดีด้วยเอาน้ำกรดที่ซื้อจากอินเทอร์เน็ตเนี่ยสาดเข้าไปลาดทั้งหน้าทั้งตัว

ผู้หญิงปวดแสบปวดร้อนนะฮะแล้วหลังจากก่อเหตุเพื่อนในร้านสามารถตามไปจับกลุ่มตัวผู้ชายคนนี้เอาไว้ได้

หลังจากเกิดเหตุกู้ภัยมาถึงต้องเอาน้ำเกลือล้างตามร่างกายของผู้หญิงผู้บาดเจ็บอายุ ยี่สิบ ปี
ซึ่งเป็นพนักงานของร้านสะดวกซื้อ
คุณผู้ชมดูดิกางเกงที่มันหนามันยังขาดเลย

ใบหน้าเธอก็โดนขาเธอก็แดงผิวหนังลอกไปหมดเลย
ต้องขออนุญาตเบอร์ใบหน้าเธอเอาไว้นะครับ
เขาถูกแฟนนุ่มเขาใช้น้ำกรดสาดใส่หน้าใส่ตัวแขนขาเต็มไปหมด
กางเกงขาดวิ่นเลยต้นขามีแผลหลายจุด
อาการปวดแสบปวดร้อนกู้ภัยต้องรีบเอาน้ำเกลือลาดแล้วก็ส่งโรงพยาบาล
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นกลางดึกที่ผ่านมาที่บริเวณหน้ามร้านสะดวกซื้อ
ริมถนนเพชรเกษมในเขตเทศบาลนครหัดใหญ่
ตำรวจสภหัดใหญ่เข้าไปตรวจสอบที่จุดเกิดเหตุ
มันมีกระป๋องเป็นกระป๋องขนมแต่ว่าผู้ก่อเหตุเขาใส่น้ำกรดมา
แล้วก็มีปืนซึ่งเป็นปืนปลอมผู้ก่อเหตุเอามาด้วยเอามาข่มขู่ฝ่ายหญิง
แล้วก็มีร่องรอยน้ำกรดมันหกลงพื้นพื้นเป็นฟองเลยเป็นพื้นคอนกรีต
เป็นฟองมันกัดแต่คุณผู้ชมผู้ก่อเหตุชื่อว่านายนนทวิทย์อายุสิบแปดปี
เป็นแฟนนุ่มของคนเจ็บแต่เขาเลิกกันแล้วประมาณสักหนึ่งเดือน
สุดท้ายถูกเพื่อนร่วมงานของฝ่ายหญิงตามตะคุบตัวได้
ตำรวจมากู้ภัยมาก็ตามไปจับกลุ่มตัว การสอบสวนผู้ก่อเหตุเขาบอกว่าเขาเลิกกับฝ่ายหญิง
ฝ่ายหญิงชื่อว่าน้องชาช่าเลิกมาประมาณหนึ่งเดือนคบหากันสักหนึ่งปีได้
ที่ผ่านมาพยายามง้อมาตลอดหนึ่งเดือนหนึ่งเดือนที่ผ่านมามาง้อที่หน้าร้านทุกวัน
แต่ฝ่ายหญิงก็ไม่ยอมคืนดีจนกระทั่งเมื่อคืนเนี่ย
นนทวิทย์ขี่รถจักรยานยนต์ตามมาง้ออีกนะโดยมีเพื่อนพนักงานร้านสะดวกซื้อออกมายืนดูอยู่หน้าร้าน
แล้วก็ชักปืนมาขู่ถ้าเพื่อนใครเข้ามาช่วยเดี๋ยวจะยิงนะ
แล้วผู้หญิงเขาขอเลิกแต่ผมอยากจะคืนดีเขา
แต่เขาไม่ยอมคืนดีด้วยก็เลยเอาน้ำกรดเนี่ยมาสาดถึงร้านเลยนะครับ ครับ ก็ขอคืนดีอะไรอย่างเงี้ยพี่ ครับ แล้วผมพอโทรไม่ได้มันรู้สึกแค้นอะไรอย่างเงี้ย ครับ ก็เลยลง คบกันนานหรือยังครับ
ที่ต้องเลิกกันเพราะอะไรอะ ผมเป็นคนปากไวพูดอะไรไม่คิด แล้วน้องได้ไปซื้อน้ำกรดมาหรือว่ายังไงมั่ง อ๋อซื้อผ่านเน็ตครับ ตัวฝ่ายชายก็ยอมรับเองอะ ผมปากไวพูดอะไรไม่คิด ค่ะ
ฝ่ายหญิงก็เลยไม่อยากจะคบต่อก็เลยขอเลิกแต่เขาก็กลับมาทำแบบนี้อีกนะฮะ
สุดท้ายตำรวจคุมตัวผู้ก่อเหตุไปสอบประคำเพิ่มเติมที่สภหาดใหญ่
ถูกดำเนินสองคดีด้วยกันนะฮะสองข้อหาด้วยกัน
คุณผู้ชมทำร้ายร่างกายผู้อื่นแล้วก็มีสิ่งเทียมอาวุธปืนไว้ในครอบครองโดยผิดกฎหมาย
ส่วนน้องชาช่าคนเจ็บนั้นยังอยู่ที่โรงพยาบาลนะอาการก็ยังคงทรงตัวอยู่
คุณหมอก็เฝ้าดูอย่างใกล้ชิดนะครับ
ยังไงก็แล้วแต่ไม่มีสิทธิ์ไปทำร้ายชีวิตใครแบบนี้นะคะ ใช่ครับ